ไปที่สงขลาเครียดเหมือนกันนะคุณผู้ชม
เพราะว่าน้ำน้อยแล้วก็เป็นปัญหาภัยแรง

ฮะ โนบรา อืมไม่ได้พูดผิด
ที่พูดแบบนี้เนี่ยอะไรโนบรา

คุณพี่ที่สับนี่โนบาไม่ใช่นะ

เขาเป็นผู้ชาย ซึ่งคุณพี่คนนี้นะคะค่ะ
นายสุเทพชูศรีหรือว่าออสอายุสี่สิบแปดปี
เป็นชาวบ้านตำบลโรงอำเภอกระแสสินจังหวัดสงขลาค่ะ
ก็เร่งสับมะพร้าวที่จะต้องเอาเปลือกออก
แล้วก็แคะเอาเนื้อออกมาอย่างชำนาญนะคะ
โดยที่เนื้อมะพร้าวเนี่ยคุณไม่แตกนะ
หลังจากนั้นเอามาแพ็คใส่ตระก้าสารด้วยใบตาล

นี่แหละค่ะที่เรียกว่ามะพร้าวโนบรา
ผมรู้แล้วนี่ขาวเนียนแบบนี้ไง
ถูกต้องไม่ต้องมีอะไรมาห่อหุ้มไง

ต้นทุนเดิมเป็นคนชอบทานมะพร้าวอยู่แล้ว
ไปเที่ยวไหนเนี่ยก็ต้องซื้อมะพร้าวทานตลอดเลย

น่าจะหันไปปลูกมะพร้าวเองในสวน
เอาไว้จำหน่ายแล้วก็เอาไว้ทานด้วยดีไหมไหน
ไหนราคาข้าวไม่ดีแล้วราคาข้าวตกแล้ว

มรดกตกทอดจากบรรพบุรุษจำนวน สามสิบ ไร่เนี่ยนะคะ
คือทำตรงนี้มาปลูกมะพร้าวน้ำหอมประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ตัน

มะพร้าวเริ่มออกลูกก็ตระเวนออกหาตลาด
ทั่วทั้งในพื้นที่จังหวัดสงขลารวมถึงใกล้เคียง
ก็ขายเองตัดเองทั้งหมดเลยนะคะ
รวมถึงคิดค้นแปรรูปเป็นมะพร้าวโนบรา

เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
จำหน่ายลูกหนึ่งห้าสิบบาท รายได้ หนึ่งแสนบาทต่อเดือน

เท่ากับคุณพี่ที่ปลูกเมลอนเมื่อสักครู่เลย
ใช่ แล้วทีนี้ก็บอกด้วยบอกว่าชื่อนี้มะพร้าวโนบราเนี่ย
เป็นชื่อที่คิดขึ้นเองต้องการให้โดนใจลูกค้า
จนถึงตอนนี้มะพร้าวโนบรา
ติดตลาดทั้งในสงขลาในพัทธลุง
ผลิตแทบไม่ทันเลยโนบรากันแทบไม่ทันเลยคุณผู้ชม
ไม่แต่ว่าถือว่าพิถีพิถันนะ ค่ะ
บรรจุภัณฑ์ก็สวยเห็นไหมที่เป็นสารแบบเมื่อกี้

ใช่ฮะแล้วก็ใส่พลาสติกไว้ดูสะอาดสะอ้านนะครับ
แล้วก็มะพร้าวดูขาวจั๊วน่าทานใครเห็นก็อยากทานดูสิ
ใช่ทีนี้วิธีการที่สำคัญเลยก็คือการแคะเอาเนื้อออกไง
ต้องทำยังไงให้เนื้อมะพร้าวมันไม่แตก
แล้วก็แพ็คใส่บรรจุภัณฑ์แบบนี้
แล้วก็แถมที่สำคัญชื่อโดนใจ
ฟังตอนแรกเนี่ยหนุ่มก็มีงงเหมือนกันดิฉันว่า
เออมะพร้าวโนบรา
โนบราแปลว่าเหมือนไม่ใส่ข้างในนะไม่ใส่ยกทรงอะไรอย่างนี้นะครับ